คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันกันบ้าง
เมื่อวานนี้ยอดยังพุ่งสูงอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ
รวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายแล้วครับขณะนี้นะฮะ เป็นอย่างไร
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ
ติดเชื้อในประเทศ สามร้อยหกสิบสี่ ราย แล้วก็เดินทางจาก ต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันของรัฐ สิบ รายครับ
มียอดติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสี่ ราย ไม่ ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เจ็ดสิบรายเท่าเดิม
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ
เป็นรายที่เก้าของจังหวัดนะครับในการระบาดรอบใหม่นี้
น้องติดจากแม่ที่เป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่สมุทรสาครฮะ
คือแม่กลับมาเยี่ยมบ้านเมื่อวันที่สามมกราคม
ให้เงินลูกไปซื้อขนมแล้วก็นอนพักห้องเดียวกับแม่นะครับ
ส่วนแม่เนี่ยกลับไปสมุทรสาครเจ็ดมกราคม

ขณะนี้น้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกบินบุรีแล้วนะฮะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าวันนี้ข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมต้องรู้
ลงไว้พาดหัวตัวเป้งตัวไม้ไทยรัฐเลยนะครับ
ครับ ตู่ห่วงผลข้างเคียงวัคซีนไม่ยอมให้คนไทยเสี่ยง
รอผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์ชัดก่อน
คนสูงวัยนอเวย์ ตาย ยี่สิบเก้า คนนะครับ
คนนี้นะฮะเขาฉีดวัคซีนของบริษัทบริษัท
ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามเดี๋ยวเขาฟ้องผม
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
คือกลุ่มนี้สูงอายุด้วยแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
ฉะนั้นบ้านเราตอนนี้ก็ตื่นตัวก่อนเลย

ว่าจากนี้เราคงต้องตัดสินใจกันว่า
กลุ่มไหนฉีดกลุ่มไหนรอกลุ่มไหนจำเป็น
กลุ่มไหนรอชัวร์ดีกว่า

รวมถึงผลตรวจวัคซีนด้วยนะคะ

นอกจากออยบ้านเราที่ต้องผ่านเนี่ย
ต้นทางที่ผลิตเอาออยมาโชว์ก่อน

ผ่านหรือยังก่อน เราก็ไม่กล้าเนอะนะครับ เออ